แต่เรื่องนี้สิคะอยากถามความเห็นเหมือนกันค่ะ
มีใครรู้จักเทพมังกรกันไหมคะ เทพมังกร เทพมังกร
ไม่แน่ใจว่าเขามาจากจีนมาจากไทยหรือมาจากไหน
ตีละครั้งเฉย งงไปหมด

ที่เห็นเสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีขาวเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ พยายามจับผู้ชายคนนี้ครับ
จังหวัดปฐุมธานีค่ะคือเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงเนี่ย
ผู้ชายคนนี้บุกขึ้นไปบนสาลา ครับ

คุณออกไปจากสาราก่อนไม่ยอมนั่งเลยพนมมือ
พอจะเข้าคุมตัวพาลงจากสาราก็ดิ้นจนหลุด
แล้วก็วิ่งแล้วก็เดินเข้าไปด้านในบริเวณที่เป็นพระพุทธรูป
ชาวบ้านเขากราบไหว้หลังจากนั้นเดินรอบสาลาเลยค่ะ
ตีคล้องร้องเป่าแล้วนี่เห็นไหมลงบันไดออกไปรอบสารา
ตะโกนใหญ่เลยแล้วก็เริ่มหนีลงไปเรื่อย
คลิปนี้เจ้าของคลิปโพสต์เอาไว้เขียนข้อความบอก
เทพมังกรทองแฮชแท็กหัวจะปวด

เหตุการณ์หลังจากนี้คือพอลงไปด้านล่างสาลาแล้วค่ะ
สระต่อ ลงไปที่พื้นแล้วลงสระนี่

เจ้าหน้าที่ทำไงคะ วาง กำลังคุมค่ะ ก็ต้อง ตามไหม
เหรอไม่ต้อง ลงใช่ไหม อ๋อครับ เพราะ กลัวเขาจะจมน้ำก็ต้องเกลี้ยกล่อมว่าเอ
เทพมังกรทองหรือเทพอะไรก็ได้ขึ้นมาก่อน
กลัวจะจมน้ำเพราะว่าน้ำมันก็เย็น
เขาบอกว่าเจ้าไม่เห็นเราหรอก

เพราะเราใช้วิธีวิชาอำพรางตัว

ไปขั้นอำพลางตัวแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังยืนมองอยู่นะคะ

สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าอำพรางอีท่าไหนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวขึ้นมาได้
แล้วก็ประสานตำรวจไปรับ ตัว
ให้สงบสติอารมณ์อยู่โรงพักนะคะ

เทพมังกรทองก็ต้องสยบให้กับเจ้าหน้าที่ของเมืองไทยนี่แหละครับ